มาที่พี่ฮายอาภพรพูดถึงพี่ฮายอาภพรโอ้โหเพลงขึ้นมาเลยจ้ะ

จะบอกว่าพี่พายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ชอบเดินสายทำบุญค่ะ
รวมถึงทำบุญกับใครรู้ไหมได้บุญที่สุดทำบุญกับคุณแม่ตัวเอง

เออนะคะเขาเรียกว่าเป็นพระในบ้านนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ของพี่ฮายนะคือคุณแม่นั่นแหละเออะเนี่ยให้เงินให้เงินตลอดเลย
รวมไปถึงคอยดูแลในทุกเรื่องเลยนะคะ
พร้อมกับบอกว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามานะอยู่บ้านหลังนี้เพียงได้สองเดือนกว่า

พี่เนี่ยนะถูกลอตเตอรี่รับทรัพย์ทุกงวดไปเลย
เชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางบ้านหลังนี้ค่ะเขาคงรักแล้วก็เมตตานะ

นอกจากนี้ค่ะพี่ฮายเนี่ยก็ยังพาไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านด้วย
พี่ฮายเนี่ยเขานับถือเอาไว้มากมายเลยนะคะ
พี่ฮายเนี่ยยอมรับเลยนะคะว่ากับเราเนี่ยเป็นคนชอบหมูเหมือนกัน
อะไรที่บอกว่าดีแล้วนะบูชาสิ่งนี้แล้วดีเนี่ย
ฮายก็ทำได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันสบายใจ
รวมไปถึงเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
เพราะฉะนั้นนะใครจะมองว่าเธอเนี่ยงมงาย
แต่มีสิ่งหนึ่งนะที่พี่ไม่ยอมทำเด็ดขาด

ไหนๆมูแล้วก็ต้องให้สุดนะลูกนะ
แต่คุณแม่ไม่ได้ไปสักลายมือไม่ได้ไปอะไรอะไรอย่างนี้

หนูจิ้มลงไปหนูมันเจ็บมากนะ
มันเจ็บมากแค่เราฉีดยานะ
มันยังเจ็บเลยอะเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหลงหน้ามือ
หน้ามือเนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บที่สุดจะบอกให้
โหเห็นเพื่อนรอบข้างเขาสักกันเต็มหมดเลย
เขาเฮงเขาปังเขาแบบคนที่ไปสักมาเขาเลิศ
เรา perfect เราไม่ใจไม่ถึงอะทำไงดีวะไม่ได้อะ
ไหว้พระสวดมนต์ขอพรอะไรอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหเชื่อแล้วค่ะว่าบ้านใหม่

ถ้าทางเจ้าที่เจ้าทางเขาจะบอกว่าเห็งไงเพราะว่าอะไร
เห็นให้ตังค์คุณแม่บ่อยแล้วเมตตาก็เลยมีอนิสง
กลอตเตอรี่ไปเลยแบบนี้ ใช่เขาเรียกว่าทำบุญกับพระในบ้านแล้ว